มาในแนวการรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
จัดงานเปิดตัวสู้ศึกไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ อย่างเป็นทางการนะคะ
หรือว่าอนุลักษ์โลกและการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ
ที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้ด้วยค่ะ
โดยการเข้ามาชมเกมการแข่งขันของแฟนบอล
ก็จะมี มาตรการคุม เข้มนะคะ ด้วยการ วัด อุณหภูมิก่อนเข้าสนาม วงการอีสปอร์ตในระดับโลกด้วยนะ ครับวันนี้ เรา

ส่วนเป้าหมายของทีมนะคะก็ตั้งเป้าจะกลับมาในฐานะแชมป์อีกครั้งให้ได้
ในช่วงต้นฤดูกาลเท่านั้นค่ะ
ส่วนไทยลีกคืนนี้มีแข่งทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันนะคะ
คู่แรก ห้าโมงสี่สิบห้า นาทีการท่าเรือเจอกับสมุทรปราการซิตี้
โมงเย็นค่ะเชียงรายเจอกับสุพรรณบุรีหนึ่งทุ่มนะคะ